ใหม่ ไอ้มิ้นมาแล้ว เยอะครับผม

เงินเหรอลูก เออ เธอเป็นพนักงานประจำ

เธอไม่ได้เป็นแบบเออจะเป็นพนักงานประจำนี่ว่ะ

ไม่อ่านข่าวเย็น อ่านข่าวเย็นแทนเฉยๆ ค่ะ โอเค ใจเย็นครับ

วันนี้วันฐานผ่านศึก นะคะทุกคน เนาะ ฉันเห็นแล้วล่ะฉันนั่งดูเธออยู่วันนี้ ครับผม

เขาบอกว่าวันนี้หนักกว่าเมื่อวานจริงไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าฝุ่นวันนี้หนักมาก
เพราะว่าเอาจริงตื่นเช้ามาไอกันป่ะคะ

ของพี่เช้าก็คือเสลดเป็นสีเป็นสีที่มันไม่ใช่สีปกติ
สีดำอะไรอย่างนี้ ใช่สีขุ่นๆสีเข้มๆ

พุ่งสูงเกินค่ามาตรฐานมาก
ซึ่งรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาก็บอกนะคะว่า

เรื่องของคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน
มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
ถ้าลดได้ให้ลดหรือถ้างดได้เนี่ย
ให้งดเลยสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง

เขาไม่ได้ซื้อสีเทากับสีขาวมานะคะ

แล้วเนี่ยคือถ้าเป็นเมืองนอกเราคิดว่าคงเป็นหมอกแล้วเนอะ
เมื่อวานนี้คือฉันไปนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพอะ ครับ เป็นไงคะ?

น้องแค่เข้าไปบริเวณลง พระรามเก้าเข้าไปปุ๊บเนี่ย

ถูกต้องเมื่อเช้าพี่เช้าจัดรายการชั้นสาม

ออกมาแบบมองออกมาแล้วเหมือนอยู่ที่เหมือนอยู่กรุงโซลอะ
เหมือนกับอากาศหนาวเย็นแต่มันไม่ใช่ ควัน
ถูกต้องแล้วก็เขตดินแดงเมื่อเช้านี้ก็ขึ้นสูงมากด้วย

จริงนี่คือภาพจริงที่ถ่ายออกมาได้คือฝุ่น
เมื่อก่อนอะเราเห็นแต่แบบที่จีนเอยอินเดียเอย

แต่ประเทศอื่นเขามีวิธีแก้ก็ยังแก้ไม่ได้สักประเทศหนึ่ง

เพราะฉะนั้นมันก็เกิดฝีมือมนุษย์นี่แหละถูกต้องไหมล่ะ
มันถึงได้มีข้อตกลงปี สองพันห้าสิบ ไงคะที่ทุกคนจะต้องมีความเป็นกลางทางด้านคาร์บอน

ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยรถอย่างที่บอกคนไทยทุกวันนี้ไม่ได้อยากจะได้บ้านก่อนแล้ว

บอกว่าถ้าสมมุติวันนี้เราเปลี่ยนรถเนี่ยให้เป็นรถไฟฟ้าได้หมด

ใช่ค่ะก็มันก็ช่วยลดเรื่องของมลพิษ

มันก็ต้องหาวิธีที่ทำยังไงที่แบบว่าเปลี่ยน

ใช่ไหมล่ะ ก็คือต้องเข้ามาในราคาถูกด้วยแล้วก็มีแบบการเซ็นสัญญาต่าง

ลงไม่เหมือนกับรถที่เรานำเข้าแบบของเมืองนอกที่จะเสีย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้น บางคนเพิ่งซื้อรถแบบ แต่ยังไงก็แค่แต่มันยังไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอกเกี่ยวกับรถไฟฟ้า เริ่มมี มา ใช่ แนวโน้มดี ใช่ อืมแต่ว่า อืม ใช่ รัฐ รัฐบาล รัฐบาล ออก นโยบายสนับสนุนด้วยค่ะ เรื่อง รถไฟฟ้าในเรื่องของ แบบการดาวเอยอะไรเอยต่างๆนานา แต่แนว โน้มดี มากนะมด ใช่ ครับ ถูก ต้อง อ่าฮะ
หรือจริงถ้าสมมุติว่าไม่ไหวมันก็มีเช่านะคะ
มีแอปพลิเคชันมีบริษัทที่เขาทำเป็นสตาร์ทอัพอย่างนี้

ให้เช่าใช่แบบคุณจะเช่ายี่ห้อไหนก็ได้เลยนะพี่มดได้ทุกยี่ห้อเลย
ราคาก็แล้วแต่แบบแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบไปเช่าได้
สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากแบบขับรถที่เป็นรถยนต์หรือเราไม่ไม่สามารถเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ครับผมอา
แต่ในอนาคต สอง ปีเขาบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเติบโต สองร้อย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับในอนาคต
การที่แบบรถปล่อยควันอาจจะน้อยลงอากาศอาจจะดีขึ้น
แต่อันนี้ก็ต้องพึ่งฝนด้วยฟ้าฝนด้วย
แต่ขณะเดียวกันวันนี้หน้ากากดำปีเขาบอกเลยว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากฝุ่นพวกเนี้ย
มันเกิดจากรถยนต์รถบรรทุกวันนี้ไทยรัฐเขาสรุปดีมาก
มันมาจากไหนคำถามเหล่านี้คือห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งเนี่ยนะฮะ
รถยนต์นะฮะ รถบรรทุก มาจากรถยนต์มิ้น
มาจากรถยนต์รถบรรทุกนะฮะโดยเฉพาะรถน้ำมันดีเซล
เพราะว่าอย่างนั้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันควันดำเกิดขึ้นเยอะ
มันมาจากรอบนอกคือโรงงานอุตสาหกรรม
มาจากครัวเรือนในกรุงเทพมหานครเนี่ยยังมีการเผากันอยู่มันอยู่ที่หกเปอร์เซ็น
เกษตรกรรมอะน้องหนึ่งเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่มีเลย
ส่วนน้อยเลยนะนะครับผมพลังงานก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์
การจัดการขยะแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราดูกันแล้วเนี่ย
มันก็เกิดจากรถยนต์ทั้งนั้นเลยถูกต้องไหมฮะ มัน ใช่ ส่วนใหญ่
คือต้องยอมรับว่าจริงแล้ว ถ้าย้อนกลับไปคือเราอะดันด้านอุตสาหกรรม ทั่วโลกยังแก้ไม่ได้เลย

เราก็ดันเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตต่างนำเข้าส่งออกต่างนานาอะไรอย่างนี้
แล้วต้องยอมรับว่ามันก็คือมันมีหลายอย่างที่ออกมาสนับสนุนให้คนซื้อรถได้ง่ายขึ้น

คนทุกครัวเรือนสามารถซื้อรถได้หมดเลย

เพราะว่าหลายอย่างมันอพรได้อะไรได้เยอะแยะมากมาย
แล้วก็ต้องยอมรับว่าการเดินทางแบบสาธารณะของบ้านเราอะ
มันยังไม่ครอบคลุมพอแล้วก็ยังไม่สะดวกพอ คน ความสะดวก

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้มิ้นจะต้องอธิบายให้ฟังหน่อยว่า
คือถ้าใครอยากจะรู้ว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้หายใจคล่องโล่งคอใช่ไหมคะ
เอาแน่ณตอนนี้เอาเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะคะ
ไปจนถึงสิบกุมภาพันธ์เนี่ยหน้ากากนี่คือคาเอาไว้ก่อนเลย
น่าจะอยู่ในระดับฮาฤโหดแบบนี้แหละค่ะ น่าจะยังพังอยู่แบบนี้เลยเพราะฉะ ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพกลางกรุงทนเหนือแล้วก็ใต้ที่เป็นพื้นที่ท้ายลม
ภาคเหนือเองก็เหมือนกันนะคะ
จังหวัดภาคเหนือก็ต้องเฝ้าระวังตอนบนกับตอนล่าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ผู้ที่มีโรคทางเดินหายใจ
ผู้หญิงที่ตั้งคันตั้งท้องหรือว่าคนแก่
วันนี้ขอพูดให้ฟังว่าคนแก่และผู้หญิงที่ตั้งคันอันตรายนะฮะ

ผู้หญิงที่ตั้งคันคือมันส่งผลถึงลูกในท้องเลย
น้ำหนักเด็กเรื่องอะไรต่างนานานะคะ

ถ้าพี่หนุ่มอยู่คุณมดดำคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ

ต้องเปิดข่าวอ่านสคริปต์ว่ามีอะไรใหม่ไหม

คือมิ้นงงมากว่าขนาดนอนอยู่ในบ้านนะคะ
ปิดหน้าต่างไหมน้องมิ้น น้องอย่าลืม พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยมันเล็ก

มาเนี่ยนกบินนะฮะมันจะบินปีกเดียวเอามือ

ตอนนี้คือหนึ่งภูมิแพ้สองคือปอดอักเสบแล้วก็สะสมมากอาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้
ค่ะ ถูก มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆทั้งว่า วันหนึ่งเลือดมันต้องการ flow ไอ พี เอ็ม อืม
และมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นมาเยอะแล้ว ถูก นั่นแหละ เขาบอกมันมีเรื่องหลอดเลือดอุดตัน เออใช่ ค่ะ
อันนี้ล่าสุดอันดับเจ็ด เจ็ดเชียงใหม่ โอ้เชียงใหม่อีกแล้ว ภาคเหนือ
ที่เมืองไทยก็คือที่เชียงใหม่แล้วก็มีที่บึงกาลเหรอ
ในบึงการไม่มีบึงการ นั่นมุมไบ อาจจะ ลดหลั่นลงมาแต่ว่า มุมไบอินเดียนี่สองวันติดแล้วค่ะ อืม
ย่างกุ้งไม่ค่อยมีอะไรนักมากมายยังยี่สิบห้าเลยน้อง

มันก็เลยพัดเอาไอ้ที่เขาเผากันที่กัมพูชาเข้ามาบ้านเรา

ประเทศไทยยี่สิบสองปักกิ่งอะ
ที่เป็นจุดแบบว่าที่เขาเริ่มปักกิ่งอยู่ที่ยี่สิบหกอะน้อง

ด้วยสภาพอากาศช่วงนี้มันนิ่งด้วยแล้วก็

คุณชุวิตอยู่ถึงข่าวไข่ไหมแวะมาหากันหน่อย

วันนี้คุณชุวิตเขาออกมาพูดในเปิดปากกับภาคภูมิ ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาบอกเอาละตั้งด่านอะ

มันเป็นแบบว่าที่ต้องตั้งจริงในการตรวจ

แต่ความเรียกได้ว่าความโปร่งใสในการตั้งด่านต้องมี
วันนี้บิ๊กหินก็บอกเลยว่าเอาละต่อไปเนี้ยจะขอสุ่มตรวจตำรวจตั้งด่าน
ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
วันนี้มีคำถามคำถามหนึ่งที่คนก็ถามรู้สึกคุณหนุ่มกัญชัยเขาถามตำรวจเหมือนกันว่า
เวลาเราตั้งด่านเรายกโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถ่ายคลิปได้ไหม
ได้นะฮะ จริงๆมัน ได้ แต่ส่วนใหญ่ตำรวจก็จะห้ามไงคะ ได้ครับ เป็นสิทธิส่วนบุคคลฮะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติมันมีอะไรที่อ้าอีอะคุณสามารถถ่ายได้ ครับ
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรา ถูกต้องคือถ่ายไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งทางตำรวจเขาก็จะมีกล้องของเขาด้วย ถูกอ่าแต่ไม่รู้กล้องเหล่านั้นมันจะถูกลบเมื่อไหร่มันลบได้ไง
ใช่ไง แต่ขนาดเดียวกันวันนี้เขาบอกพวกเราน่ะอันนี้มันก็เป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะเคลียร์พอสมควร
พวกเรามีสิทธิ์ถ่ายได้นะสำหรับแบบว่าโอเคถ้ามันมันเกิดความไม่โปร่งใส
เพื่อที่จะเอาคลิปเหล่านี้มาเป็นที่ยืนยัน แต่ขณะเดียวกันวันนี้ ใช่ครับ
พลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติก็บอกเลยฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยสั่งแล้วว่าให้สำนักงานเจรตำรวจเนี่ย
ลงตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทั้งวินัยอาญา
รวมถึงให้พลตำรวจโทวรัชชัยศรีรัตนวุฒินะฮะ
หัวหน้าเจรตำรวจเนี่ยจัดทีมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าว
ครับเขาบอกเลยฮะว่าให้กองตรวจราชการเนี่ย
หนึ่งถึงสิบคือหลังจากนี้ทำอะไร ก็จะออกสุ่ม ออกสุ่ม การ ค่ะอืม

รู้สึกว่าเหมือนเหมือน ด่านหายไปไหนหมดวะ

ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งปกติวันศุกร์จะต้องมีด่าน

ริง มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนอะ

เสร็จแล้วปุ๊บมันก็มีการแข่งมอเตอร์ไซค์จริง

เพราะปกติพี่เช้าจัดรายการแฉงคืนวันพุธนี่จะมีทุกวันพุธ

ต้องถูกเรียกกลับไปคุยกันใหม่ว่า
ถ้าจะตั้งด่านต้องมีมาตรการไงหรือเปล่าไม่รู้

มันมีแข่งแข่งรถมอเตอร์ไซค

เคยขับกลับรถใต้สะพานตรงห้าแยกลาดพร้าวใช่ไหม

เราขับถูกตามระเบียบอะเราผิด
มันมองหน้าเราเหมือนจะฆ่า เออมันงงมากว่าเป็นแบบ มากันเยอะอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็เข้าใจตำรวจว่ามันจะ
ต้องมีจริง แล้วก็แปลกอีกอย่างหนึ่งพวกมอเตอร์ไซค์ถ้ารู้ว่ามีด่านมันยิ่งชอบ มันยิ่งชอบ ยิ่งชอบที่แบบว่าโอ้โหเราขับรถมาปกติเนี่ยเขาขับสวนเนี่ยเราผิดนะ เราไม่ได้ถูกนะ ต้องมีนะ ท้าทายดี
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะกองราชการเขาจะหนึ่งถึงสิบเขาจะออกสุ่มตรวจด่านตำรวจแล้วล่ะ
แล้วก็จะมีการติดตั้งบอดี้แคมนะครับติดตามตัวเจ้าหน้าที่เลยคือกล้องจะอยู่ทุกคนเลย
เพื่อบันทึกภาพแล้วก็เสียงเพื่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ รวมถึงการตั้งด่านตรวจเพื่อเป็นประโยชน์ของประชาชน และสังคมหรือเปล่านะฮะ ครับผมอืม
หากจุดตรวจไหนเนี่ยไม่มีมาตรฐานมีการเรียกรับผลประโยชน์ก็จะมีการลงอาญา ต่อผู้บังคับบัญชา
แล้วก็หัวหน้าสถานีตำรวจที่ปล่อยปะละเลยด้วย เอาละฮะเดี๋ยวเราไปเคารพทางชาติกันสักครู่หนึ่ง ผม
อ๋อ ครับผมอ่า ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ เอายังไง บอกมากันหน่อย เดี๋ยว

โอ้ยายดิวเนี่ยออกมาพูดแม่หายไปไหนอะไรยังไงมาเก้าแปดแปดแปด
คนนึงสรุปเขาบอกโอ้โหมีการแฉเส้นทางตอนนี้แองจี้ก็เคยพูดว่า
มีดาราเด็กคนนึงเขา

ว่าดาราเด็กคนนี้เมื่อก่อนเคยเล่นหนัง
โอ้โหทุกวันนี้ซื้อโรงแรมทีละเป็นพันล้าน
ซื้อโรงแรมที่ลอนดอนเก้าพันล้าน แล้วก็ย้ายไปอยู่นู่นเลย ครับผม ย้ายไปอยู่นู่นเลยแล้วเขาก็มีแบบว่าอ่าสมาชิกที่ครูอยู่ใน

คนก็ดูบริหารด้วยกัน ปรากฏว่าวันนี้ก็เห็นไหม
เชื่อยังว่าตำรวจต่อไปเนี้ยเงียบนิ่ง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มปฏิบัติการยามเช้าเลย
รถมาเยอะมากรถนักข่าวก็เต็มเลยไม่คิดในใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะ
เขาบอกว่าบริษัทนี้เหมือนจะมีเอี่ยวกับมาเก้าแปดแปดแปดนี่แหละ
เขาบอกว่าจากข้อมูลการสืบสวนเนี่ยบริษัทนี้ทำหน้าที่จัดการด้านการเงิน
กับเครือข่ายพนันนะคะอืมอันนี้เป็นรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะที่เป็นคนนำกำลังเข้าตรวจค้นค่ะ
คือบริษัทนี้เนี่ยเขาบอกจดทะเบียนเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนปีหกสี่
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาท ประธานชื่อนายเอกชัย เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อืม
ส่วนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดเนี่ยชื่อนายนพมนัส
ประกอบธุรกิจการผลิตเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ครับ
ทีนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีการดำเนินธุรกิจตามที่จดแจ้งไว้หรือเปล่า
หรือคุณมีการทำอย่างอื่นด้วย
พลตำรวจตรีวิวัฒน์ รองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เขาก็บอกว่าการตรวจค้นมันก็เป็นการขยายผลเชื่อมโยงมากับกลุ่มผู้ต้องหาที่ออกหมายจับสิบสามหมาย
ตรวจสอบเก็บพยาหลักฐานทุกอย่างทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ทรัพย์สินแล้วก็เจอปืนสองกระบอกด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบว่าขึ้นทะเบียนถูกต้องไหมใครเป็นผู้ครอบครองส่วนทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยก็บันทึกเอาไว้แต่ไม่ได้อายัด
ตรวจสอบและบันทึกไว้เป็นข้อมูลเฉยๆ แล้วก็มีการนำกำลังตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งด้วยนะคะ ในซอยเทศบาลนิมิตใต้ สิบห้า แขวงจตุจักร
กลุ่มสี่บอเนี่ยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นหาพยานหลักฐานเจอปืนสองกระบอกเหมือนกัน เจอลูกกระสุนด้วย รถยนต์สามคัน มาเก๊าแปดแปดแปด ครับ อืม
กระเป๋าแบรนด์เนมหรูเพียบตุ๊กตาแบร์บริกเป็นสิบตัว
แฟบริกช่วงนี้มามาแรงเหมือนกันนะ อยู่ทุกอนูความเคลื่อนไหวข่าวเลย
ของสะสม ใช่มีสมุดบัญชีธนาคารนะคะ
มีเอกสารการจดทะเบียนบริษัทซึ่งเขาเจอว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มสี่บอด้วย

ตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านพักก็มีการประสานตำรวจมาทันทีนะคะ

ส่วนการตรวจค้นบ้านพักในย่านปากเกร็ดจากข้อมูลคือเป็นบ้านของนายณัฐพงศ์
เขาบอกคนนี้เป็นคนดูแลบัญชีการเงินของกลุ่มเครือข่ายสี่บอ
ก็เจอแต่บ้านไม่เจอตัวอืมแต่ไปจับตัวได้ที่อุดรธานีนะคะ
เจ้าตัวให้การภาคเศษ แบ่งรับแบ่งสู้ คือปฏิเสธ
รับบางอย่างปฏิเสธบางอย่างตำรวจบอกว่า

ว่ามีการคุมขังหนึ่งในสี่พี่น้องสี่บอแล้วนะคะ
ตอนนี้เหรอฮะ ตอนนี้ค่ะคุมขังหนึ่งในพี่น้อง
สี่บที่ห้องควบคุมผู้ต้องหาของโรงพัก
ซึ่งต้นสังกัดเอามาฝากขังโทษทางวินัยเจ็ดวัน
ได้ยินคำว่าต้นสังกัดก็คงพอรู้แล้วเนาะ

ก็คือจริงคุมขังตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วเพราะ

เพราะลาราชการไปต่างประเทศ
ไม่ถูกต้องตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ไปได้ยังไงเป็นตำรวจทำไมลางานได้เยอะขนาดนี้

ซึ่งที่เขาโดนคุมขังเนี่ย

แปดแปดแยกก่อนแยกก่อน อันนี้วินัย
คดีลาวินัย หนึ่งในสี่บอที่ตอนนี้โดนคุมขังอยู่เนี่ย
คือโดนเรื่องลางานไม่ตามระเบียบ

ต้องตามกันต่อแล้วกันสำหรับเรื่องนี้

ปีนี้แรงแรงมากนะ
เขาบอกว่าทุกคนน่าจะเห็นมีมนี้แล้วอะ

เป็นสีเหลืองอันหนึ่งสีกากีอีกสองอัน
เขาบอกว่าทำไมต้องเป็นเธอสามคนทุกทีเลย

เพราะว่าท็อปฟอร์มอยู่สามอาชีพนี้

ข่าวที่เล่าอยู่ทุกวันนี้ก็สามสีแหละแม่สีต่อไปเลย

บอกอัตมาขอปิดวาจาเข้าถ้ำก่อน

แปลก เพราะว่าเขาอ้างว่าสี่ถึงห้าร้อยปี

ซึ่งคุณไพรวัลว่าเห็นแล้วเพลียใจ
เมื่อไหร่มันจะฉลาดกันสักที

ปลที่ฉันอยากถามไปถึงคณะสงฆ์นะฮะ

ธรรมยุทธ์ของขอนแก่นว่า

ช่วยตอบอธิกรพระไก่

อ้างยานอ้างนิมิตไม่ได้นะคะ

ครูบาองค์นี้ถามว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ

ขุดแล้วเจอพระบ้างบอกตามฝันตามฝัน

ไม่ถึงฮะประมาณเมตรกว่าเกือบสองเมตรมด

ใช่ครับให้ตอนแรกให้ลูกศิษย์ขุดก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอใกล้ถึงแล้วท่านก็ลงไปขุดเอง

มีการเอาเอาไม้เล็กเดินหาเดินหาแล้วก็
ก็ปักปึ๊กลงไปบอกตรงนี้แหละ หัวมังกร
แล้วทุกคนก็ขุดขุดขุดขุดแล้วเนี่ย
ท่านก็ลงไปแล้วก็เนี่ยไปเจอเนี่ยล้างน้ำกันอยู่ นาคปรกใช่ไหมคะ จากพระเก่า กลายเป็นพระเก๊ครับผม อืมฮึ ตอนนี้บอกพระใหม่เนี่ยแหละ ไม่เก่าหรอกนะทำ

ซ้อนอีกทีหนึ่งฮะอาจจะโดนนิมิตหลอกอีกทีนึงอาจ
แต่นิมิตก็คือฝันเนาะฝันก็คือฝันเนาะ
มันเป็นการขุดขนาดเนี้ยอืม

ด้วยการเอาแอมโมเนียผสมกับอะไรสักอย่างมาทา อัน นี้เซียนพระเขาบอก สนิมเขียวแต่เขาบอกว่าสนิมเขียวจริงๆ อะมันต้องเขียวออกมาจากเนื้อ องค์พระ ใช่ แต่ว่าอัน เนี้ยเขา บอกว่า แต่ไม่อันนี้เขาบอก แต่ ก็ดูนี่มันเป็นสนิมสนิมนี่เลยนะเขาเรียกสนิมเขียว สนิม ทาได้ มันเกิดจากการออกซิเจนของอากาศกับนี่จะทำให้เกิดอันนี้ทำยากอยู่ นะ ใช่ สนิมเขียวหรือดิน

ซึ่งนักโบราณคดีเขายันว่าวัตถุโบราณที่ขุดขึ้นมาเนี่ยเก๋

เก๋เพราะฉะนั้นคุณไพรวัลก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้
คุณมีเวลาสามวันที่คุณจะต้องออกมาอธิบายทั้งหมดเลย
ครับผมผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปยังวัดป่าโสระโยนะฮะ
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยพบว่าสาราการเปลี่ยนจุดที่เก็บพระพุทธรูป
รวมถึงวัตถุโบราณเนี่ยพระสุวิทย์ชินวโรหรือครูบาไก่
ได้ไปขุดพบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัด
ก็พากันสาธุสาธุสาธุสาธุนะกับพระพุทธรูป
แล้วก็วัตถุโบราณกันอย่างต่อเนื่องนี่เป็นอย่างนี้เขาไว้ในตู้อย่างนี้เลย
ครับผมนี่ที่วัดนะฮะ นะฮะชาวบ้านก็มีการพูดคุย
ถึงมีสิ่งที่คนก็บอกเอาละตอนนี้สังคมกำลังวิภาควิจารณ์
ครูบาไก่อยู่นะว่าหนึ่งอวดอุตริ
พระพุทธรูปวัตถุโบราณที่ขุดขึ้นมาน่ะปลอมล้วน
ต้องการให้ตอนนี้คือมันไปร้อนร้อนถึงขนาดไหนว่า

ชาวบ้านยืนยันตรงกับครูบาไก่ว่าเอาอย่างนี้นะชาวบ้านก็ออกมาปกป้องครูบาไก่
นี่ครูบาไก่ไม่เคยอวดอุตริ ไม่เคยพูดว่าพุทธรูปและวัตถุโบราณที่ขุดขึ้นมาเนี่ยเป็นของแท้
เพราะเป็นไปตามกิจนิมนต์ของญาติโยมประชาชนที่เขาเลื่อมใสสัทธา
เอาอย่างนี้ ชาวบ้านขุมดินเขาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยเห็นครูบาไก่มาตั้งแต่จบป หก
แล้วก็มาบวชเนรที่วัดส่วนกรณีที่คนออกมาโจมตีว่าอวดอุตรินั้นน่ะ
ยืนยันว่าไม่มีความจริงครับเพราะไม่เคยเห็นครูบาไก่โอ้อวดอะไร
เมื่อมีการขุดชาวบ้านก็ถามก็จะตอบว่าเป็นพระอะไรปางอะไรหรือวัตถุโบราณชนิดใด
ไม่เคยคุยโม้หากว่าเป็นข่าวแล้วเนี่ยจะมีหน่วยงานราชการเข้ามาตรวจสอบว่า
ของแท้หรือของปลอมนั้นชาวบ้านบอกเขาไม่ปิดกั้นนะว่าจะเข้ามาตรวจสอบได้หรือเปล่า
ขอให้มาตรวจที่วัดแล้วก็ตั้งคืนที่วัดตามเดิม
นึกออกป่ะต้องมาตรวจที่วัดแล้วก็ขอขอตั้งคืนที่วัดตามเดิม
เพราะทุกชิ้นเนี่ยเขาบอกไม่รู้ของจริงหรือเปล่าแต่คุณค่าทางจิตใจสำหรับประชาชนแล้ว
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเขามีคุณค่าทางจิตใจ คือแรกเขาเชื่อของเขาอะ ความเชื่อคุณศรัทธา ใช่
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวาราม
พบว่ามีประชาชนเนี่ยเดินทางมาทำบุญที่วัดตามปกติ
แต่ครูบาไก่เนี่ยไม่ได้มาพบสื่อมวลชนเลยงดให้สัมภาษณ์ วันนี้งด
ครับผม ปิดวาจาอยู่
เหมือนจริงก่อนหน้าที่จะปิดวาจาครูบาไก่ก็พูดแล้วว่าอัตมาไม่เคยบอกว่าอัตมามีฌานมีนิมิตอะไร

เขาบอกชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาไปพูดกันเอง

ว่าอย่างนั้นแล้วคุณแพรรี่ก็ออกมาฟาดเหมือนกันบอกว่า
ตอนแรกบอกศรัทธาพอเขาจับได้

บอกอยู่แล้วว่าเขาจะปิดวาจาจะไม่มีการพูดคุยในกรณีที่ขุดพระแล้วก็
วัตถุโบราณเนี่ยจริงแล้วในช่วงที่บวชเนรที่ผ่านมาเนี่ยแต่เพราะเอิญเดี๋ยวเราต้อง
ไม่มีใครได้ภาพ แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าปิดกี่วันนะตอนนี้นะ

ชื่อดังที่ศรัทธาครูบาไก่เขาก็ออกมาบอกว่าครูบาไก่เนี่ยก็คือเขาเลื่อมใสศรัทธามาตั้งแต่ตั้งนานแล้วแล้วก็เชื่อว่าครูบาไก่เนี่ยไม่อวดอุตริแน่นอนนะครับในฝั่งของคนที่เขาเชื่อแล้วก็ศรัทธา เขาก็ออกมาพูดแบบนั้นนะฮะ ค่ะ
แล้วไงพอพระเก๊ก็คืออุตริเลยเหรอแม่หรือก็พระเก๊ก็คือพระเก๊

นิมิตเห็นแล้วคนไปขุดเจอจริงตามที่นิมิตแล้วทำให้คนเลื่อมใสศรัทธามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เข้าข่ายไหม เออต้นดูตัวนี้มากกว่า ครับ
ถ้าสมมุติว่าครูบาไก่ไม่ได้บอกว่าเป็นพระเก่าแก่อะไรก็ไม่เกี่ยวแล้ว
ใช่ต้องดูพฤติกรรมของครูบาไก่ ถูกต้อง บอกว่าพระเก๊นะ

แล้วเอาตรงแต่แบบฝังนั้นมีความพยายามมากเลยนะ

ขุดไปแล้วเจออะไรอย่างงี้ไงเหมือนว่ามันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยท่าน ถูกต้อง
ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ครับผม อืม น่าจะขุดแล้วเจอทองเนาะ

หีบอันนึง ไม่ใช่ไม่ไม่ฝันเลยค่ะกำลังจะขุดขุดขุดขุดเจอกล่องคุกกี้อย่างเงี้ย เปิดมานู่นพ่อแม่ไปแล้วทิ้งเอาเงิน ฝันฝันถึงพ่อปู่อย่างเงี้ย
กล่องคุกกี้แล้วซุกเอาไว้อย่างเงี้ย เยอะแยะ เอาเหรอ ไปทองได้ไงล่ะแม่ทองตอนนั้นมันแพง
เปิดมาเจอทองอยู่เหมือนพระพยอมออกมาอย่างเงี้พระพยอมก็ศักดิ์สิทธิ์สิ
เพราะอะไรลูกหลานแบบลื้อบ้านเอาเตียงไปให้กับมูลนิธิพระพยอม
เปิดมาเจอกล่องเพชรกล่องทองอย่างนี้ อืม นะฮะคนส่วนใหญ่เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยฝากธนาคาร นั่นแหละ

บางทีก็เจอเงินแบบโบราณอะ
เก็บไว้เมื่อก่อนคนจะชอบเก็บไว้หัวเตียง
เขาบอกเตียงเตียงโบราณเมื่อก่อนจะมีตู้รับตู้อะไรของเขา

เหมือนมดเคยเล่าให้พี่ฟังมีช่างแต่งหน้าคนหนึ่งใช่ไหม

ใครนะตั๊กเมื่อก่อนชักแต่งหน้าคนหนึ่งอะเนาะป้าอ้วนเนาะ
ป้าอ้วนเหรอ โอ้โหเงินเต็มเลยเนาะเธอเนาะซองเงินอะเต็มเลย

นึกถึงพี่มดเลยที่เก็บเช็คไว้แล้วก็ไม่เอาไปขึ้น

อันนี้ คนคิดเยอะนะแต่ไม่กล้าพูดเสียงดังไง

ตอนที่แบบไม่มีใครเห็นไง แต่มันก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีเศษดินเศษอะไรติด โอเคเพราะช่วง

รอนะฮะกรมศิลป์เขา ก็รอตรวจสอบ

นะครับผมก็ยังอยู่ในเรื่องราวของชุดยูนิฟอร์มสีเหลืองอยู่นะคุณผู้ชมฮะ
แต่นี้เป็นเรื่องราวของทับลายกันในการบิณฑบาต

เพราะว่าที่เขาเนี่ยบอกตรงนี้เงินดี
นี่เป็นแบบนี้ฮะพระพูดแบบนี้ได้ยังไง

ทะเลาะกันฮะถูกเรียกได้ว่าพระถูกด่าเปิดใจครับ
ศึกทับที่บินทบาทคุณผู้ชมมานี่ฮะ

ความ ได้ความลึก ยังไง ว่าโอ้เนี่ย หลายดาว แล้วเจ้าก็น้อย อะ
จับลึกก็เลยรู้ตัวว่า ไป
คลิปนี้หลายดาวนี่ ไม่รีบหลายดาวนี่เลย หลายดาวนี่ดาวเลย

นี่ครับเถียงกันแบบนี้เลยนะฮะ
อำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนะครับยืนชี้หน้าด่าพระลูกวัดวัดคลองลำเลียงนะครับผมนะ
ด้วยถ้อยคำหยาบคายที่คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยได้ยินกันนะครับ
แล้วก็กล่าวหาว่าพระลูกวัดของวัดคลองลำเลียงเนี่ยเป็นพระเถื่อนแล้วก็แล้วก็พระปลอมนะครับ
เนื่องจากไม่พอใจพระอีกรูปนึงเนี่ย
ที่มายืนบินทบาททับที่กันจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลครับ
ล่าสุดเนี่ยพระพันธ์หรือว่าหลวงศักดิ์นะครับ
พระที่ถูกต่อว่าเนี่ยเปิดเผยว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยอัตมาเคยไปยืนบินทบาทอยู่ประมาณสี่ปี
ต่อมาอาตมาอาภาษณ์ก็เลยหยุดไปพักหนึ่งครับ
เพิ่งกลับไปบินทบาทได้เพียงแค่สามวันก็มาเกิดเหตุ
ส่วนสาเหตุที่ได้ไปยืนที่แห่งนั้นเนี่ย

เมื่อเรากลับไปเนี่ยกลับไปยืนเนี่ยโยมก็มาใส่บาทกับเรา
แล้วก็พูดคุยกันนะครับโดยที่พระหลวงกุ๊กเนี่ยนะครับผม
ก็ยืนมองอยู่ตลอดเวลานะครับ
ซึ่งไปได้เพียงวันแรกเนี่ยก็กลับถูกพระหลวงกุ๊กด่าครับ
แถมยังกล่าวหาว่าเป็นพระปลอมพระเถื่อน
อาตมาก็เลยพูดย้อนกลับไปว่า
ถ้าพูดกล่าวหาแบบนี้เนี่ยไปแจ้งความเลย
แต่พระหลวงกุ๊กเนี่ยก็ยังคงมาด่าตลอดนะครับ
แถมยังกล่าวหาว่าอาตมาเนี่ยไปข่มขืนผู้หญิงอีก
แต่ก็ยืนยันว่าไม่เคยนะครับเพราะว่า
หากมีจริงเนี่ยคงต้องปราชิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยในวันเกิดเหตุเนี่ยพระหลวงกุ๊กกลับมาด่า
ถึงบุพการีครับแล้วก็ถ้อยคำหยาบคาย
ซึ่งการที่เราไปบินทบาทเพื่อตังค์นั่นแหละนะครับ
อันนั้นเนี่ยก็ยอมรับว่าผิดนะฮะกับโยม
แต่การจะมีตังค์ใช้สักหน่อยมันก็ดีครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยไม่มีตังค์ยืนยันว่าต่อต่อจากนี้

อะไรนะพระบอกตอนนี้ไม่มีตังค์
ครับผมมีตังค์ก็ดีฮะมีตังค์ใช้ก็ดีไปฟังท่านพูดหน่อย
นั่นมันมันมันไม่ให้เราไปบินนะเพราะว่า

แต่เราไปก็เพื่อแต่ทางนั่นแหละเราก็ยอมรับผิดกับท่านญาติโยมนะ

ไม่ค่อยมี อะไรอะ มีเสียงไหมฮะ ลงมาถึงถึงแกก่อน ถึงก็ตอนตอนระยะนั้นแกหายไปหกเจ็ดเดือนแล้วใช่ไหม ถึง
แกมาเดินอยู่ผมไปหัวเช้านั้นก็แกยืนตัดหน้าผมเลย
ก็ผมพูดดีๆแล้วแกยังนี่เลยก็

โอ้ โห มันก็ไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะ เดี๋ยว ก่อนนะ
คือเป็นอย่างนี้ คนด่าเนี่ยลงกุ๊ก คือพี่ก็ไม่เข้าใจคือ
คนถูกด่าเนี่ยหลงศักดิ์หลงศักดิ์คือคนที่บอกว่า
สัญญาจะไม่ทำพุทธศาสนาเสื่อมเสียอีกแต่ถ้ามีตังค์ก็ดีใช่ไหมคะ

เวลาโยมใส่บัตรเดี๋ยวสวดมนต์หน่อยยี่สิบบาทห้าสิบบาทว่า
เขายืนบินทบาทกันเนี่ยคือตรงหน้าโรงพยาบาลตรังคนเยอะไง

แล้วป่วยป่วยก็ไม่ได้มาหยุดไปพักหนึ่ง
หลวงกุ้งเห็นที่ว่างก็มายืนบินทบาท
เสร็จปุ๊บหลวงศักดิ์หายป่วยกลับมายืน
แต่คราวนี้ยืนยืนใกล้ทางออกกว่าหลวงกุ๊ก
คนเดินผ่านไปผ่านมาจำหลวงศักดิ์ได้ก็บินแบบใส่บาทให้หลวงศักดิ์ก่อน
ลงกุ๊กก็ไม่ได้ก็เลยด่ากัน
อ๋อ ครับ ด่าถึงพ่อล่อแม่
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้คือว่ายืนบินทบาททำไมก่อน
พระเดี๋ยวนี้ไม่เดินบินทบาทแล้วเหรอ ใช่ครับ
ยืน ยืนเหมือนแท็กซี่รอรับผู้โดยสารเลย
ในกรุงเทพก็มี ในกรุงเทพอะเยอะ นั่นแหละ
ตัดกันไง ตัดแบบนี่แหละ ทับคิวทับที่

ตอนแรกเหมือนว่าต่างคนก็อยู่คนละฝั่ง
แต่ไปมาเหมือนทำเลทองก็เดินมาอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงแล้วมีการเดินตัดหน้าตัดขากันไง

แต่ในกรุงเทพนี่ก็มีหลายที่นะที่แบบ

ใช่ นี่ไง กลับกลายมาแย่งที่กันแล้ว

พระไม่โกหกดิพระพูดตรงดิ
คือหลงศักดิ์จริงก่อนนั้นเนี่ยที่ว่าที่ว่าศึกอะ

ขอกลับมาบวชใหม่ได้ประมาณหกถึงเจ็ดปี

แล้ววิธีแก้ถ้ายืนคู่ได้ไหมน้องมิ้น

หมายถึงว่าแล้วแต่ศรัทธาเลยใครอยากใส่องค์ไหนก็ใส่
เนี่ยก็เนี่ยยืนด้วยกันก็แล้วแต่ศรัทธานี่ไง
เดินประชาชนเดินถึงใครก่อนอะ

พ่อที่เจ้าเก่ามาคนก็จำได้

เขาก็เลยเหมือนเขารู้จักเขาก็ถวายแต่คนเก่ารูปเก่า
หลวงกุ๊กก็เลยไม่พอใจเขาก็ยอมรับว่าโกรธจริง

แต่ตักเตือนแค่เรื่องใช้วาจาหรือว่าประพฤติไม่เหมาะสม
แต่เรื่องยืนบินทบาทเนี่ยเดี๋ยวเห็นบอกว่าเจ้าคณะต้องเรียกคุยกันอีกที
ใช่นะครับผมเพราะว่าเจ้าวาดทางด้านพระอธิการโชคดีถาวโรเนี่ย
เจ้าวาดวัดคลองลำเรียงเนี่ยกล่าวว่าได้รับทราบเรื่องเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้มีเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะครับ
แล้วก็เจ้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังนะครับ
เข้ามาพูดคุยร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยหลังจากมีการประชุมแล้วนะครับ
ได้มีข้อสรุปเบื้องต้นว่ายังคงให้บินทบาทจุดเกิดเหตุได้ นะครับผม
ยังให้ได้นะฮะยังดำเนินต่อไปได้แต่ให้บิณฑบาตแบบปกติธรรมดา
อย่าไปยืนประจำตรงนั้นนะครับห้ามยืนฮะให้เดินฮะ
ซึ่งทางด้านพระหลวงศักดิ์เนี่ยนะครับก็ยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริง
แต่เรื่องที่มีการถ่ายคลิปในโลกโซเชียลนั้นเนี่ย
ท่านไม่ได้เป็นคนถ่ายแล้วก็ไม่ได้เป็นคนสั่งให้ถ่ายด้วย
ลูกสาวถ่ายค่ะ ลูกสาวหลงศักดิ์เป็นคนถ่าย
เหรอฮะ ใช่ค่ะ สรุปลูกสาวเป็นคนถ่ายเอง
สาวท่านเป็นคนถ่าย ครับผมนะฮะ
ก็พ่อก็คือคงแบบเอาจริงไม่รู้ว่า
ไม่รู้จะพูดยังไงเนอะ แล้วยังไงล่ะแม่

ก็เนี่ยหลายคนบอกว่าไงรู้ไหมคะวางบาทแล้วก็ตีกันเลย อย่าเลย

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม

หนึ่งไปค่ะ
ก่อนอ่านข่าวต่อไปฮะครับอ๋อมอักภัณฑ์ดูรายการอยู่ใช่ไหมอ่า
น้องอ๋อส่งข้อความมา นะฮะบอกหน่อยว่าดู
เขาบอกเขานอนดูอยู่ ทุกวัน โอเค
เนี่ยขาวอย่างนี้สเปคแกเลย

น้องอ๋อมหายไวๆดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนนะน้องอ๋อมนะ นะฮะ ใช่ค่ะ

ตอนนี้มันแข็งแรงมันโดนฉันด่าได้ทุกวัน จะได้ยิ้มออก

โอ้พี่จะขายหนูผ่านทีวีแบบนี้เลยเหรอคะ

ไม่เคยมีแฟนด้วย ใช่ทำงานเก่งด้วย
ขอบคุณค่ะ นี่นะฮะ
หนาวแล้ว เอาขึ้น คิว อาร์โค้ดไลน์สิคะ

เดี๋ยวพี่มดลิงก์ให้ไม่ต้องห่วง เนาะเอาละ
คนอย่างแกตอนนี้ขอบอกว่าอาการดีขึ้นเยอะ

โอ้ส่งข้อความมาดีใจเลยอะ นะฮะ
เอาล่ะสำหรับท่านผู้ชมจะอยากใช้กำลังใจอ๋อมก็เข้ามาทางไลน์

ส่งข้อความไลน์มา อ๋อมันก็จะเห็นแล้วกัน
ใช่ครับ เนาะเอ้าวันนี้หลายหลายคนเนี่ย

จะโดนตรวจเยอะมาก เพราะ โอ้ใช่
มันมีแรงงานผิดกฎหมายเข้าไปทำงานเยอะ ผีน้อย

วันนี้นะฮะเขาประกาศอย่างเป็นทางการว่า
แรงงานไทยผิดกฎหมายในเกาหลีใต้เนี่ย
ให้รายงานตัวได้ถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์

ไม่อย่างนั้นคุณจะโดนปรับนะฮะ

เขาจะปรับคุณสามสิบล้านวอน

ล้านก็เท่ากับสามแสน อ่าประมาณเก้าแสน ใช่ไหมฮะ

คือวันนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเกาหลี

แรงงานไทยที่ลักลอบทำงานในเกาหลีใต้เนี่ย เชื่อไหม ครับ
ไปเก็บสตอเบอรี่ไปเก็บเออผลไม้ก็เยอะ
โอ้โหวันนี้คนงานที่ไปลักลอบทำงานก็เป็นแสน

บอกเอาละมันถึงเวลาที่เราต้องเดินทางไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว อืม
กรมการจัดหางานสิ่งหนึ่งอย่าไปเชื่อ
คนที่ก็บอกเอาละสามารถเอาไปได้ทำวีส่งวีซ่าอย่าไปเชื่อ
อ่า ดีที่สุดคุณไปกรมแรงงานเขาจะมีกรมเอ่อ
ฝ่ายกรมการจัดหางานอะค่ะว่าเราจะไปเกาหลีอืม
นั่นแหละคุณยอมเสียเวลาเดินทางมาที่กรุงเทพ
เนี่ยตรงสุธิศาลใช่ไหมตรงรัชดาเนี่ย กรมแรงงานเนี้ย
กรมแรงงานไปเถอะ อย่าไปหลงเชื่อ ชัดเจนนะอย่างนั้นชัดเจน
ชักชวนว่าไปทำงานเพราะจะทำให้เข้าถึงสิทธิ์สวัสดิการเนี่ยได้ยาก
ใช่ฮะ จริงจริงนะฮะโดยทางการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศ
ก็แจ้งเตือนคนไทยในเกาหลีใต้ที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
ให้ไปรายงานตัวกลับเมืองไทยโดยสมัครใจเนี่ยถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
เพราะอะไรตอนนี้เกาหลีเขาเปิดโอกาสเขาเปิดโอกาสเนี่ย
ให้ทางการเกาหลีให้เปิดให้รายงานตัวตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนในปีที่แล้วเป็นต้นมา
สิ้นสุดสิ้นเดือนนี้แล้วซึ่งสามารถรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
หรือเอาง่ายง่ายผ่านทางออนไลน์ได้ นะฮะเออ อืม
ทางขึ้นเครื่องบินได้ นะฮะแบใบแจ้งการเดินทางตั๋วเครื่องบินตอนที่คุณซื้อเอาไว้อะยังมีไหม นะครับสำหรับผู้ที่ไปรายงานตัวภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย ใช่ค่ะ อืม
เขาจะไม่ปรับไม่ปรับอยู่ประมาณแปดแสนบาทค่ะแปดแสนกว่าเนี้ยนะฮะ
ถุงสามสิบล้านวอนเนี่ยก็อาจจะได้เดินทางกลับเข้าเกาหลีใต้ได้อีก
คือคุณกลับมาทำอะไรถูกต้องทางเกาหลีก็บอกเอาละ
ก็กลับไปทำงานได้ แต่หากถ้าคุณไม่กลับมารายงานตัวครั้งเนี้ย ครับ
ในเวลาถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอย่างน้อย
คุณโดนส่งตัวกลับแล้วไม่มีโอกาสเข้าเกาหลีอีกแล้ว อ่า
แล้วก็ต้องเสียเงินด้วยแปดแสนบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ค่ะ
เขาจะมีคนไทยคอยตอบคำถามคุณทุกอย่างเลย เปิดโอกาสให้ declare ตัวเองนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้โอเคล่ะเรารู้ว่าเกาหลีอาจจะแบบเป็นประเทศที่หลายคนอยากไป
อยากไปทำงานวันนี้สักนิดนึงเราไปทำให้ถูกต้อง เนาะ
มันง่ายกับเราด้วยนะเกิดมีเรื่องฉุกเฉินมีอะไรขึ้นมาอย่างนี้
เราสบายเรากว่า และที่สำคัญคือเราได้สวัสดิการทางทางนู้นด้วย
และสวัสดิการเขาดีเขาเยอะด้วยนะครับแล้วก็ไปกลับแบบสบายใจไม่ต้องหลบซ่อน
ค่ะ นะครับอะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องแปลกครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะตอนนี้เนี่ยมีการเปิดรับสมัครนักด่าฮะนี่ครับ
เปิดใจเจ้าของร้านเปิดรับสมัครนักด่ายันต้องการจริง
ไม่ได้สร้างกระแสนี่ครับนี่ฮะดูฮะลักษณะงานคอมเมนต์ตอบโต้
พวกโลภจนโง่พวกขี้มโนพวกอ่านหนังสือไม่เกินสองบรรทัศน์
ดูคลิปไม่ถึงหนึ่งนาที คุณสมบัติด่าเจ็บด่าเก่งด่าฉลาดด่า
แบบผู้ดีมีมาหมดนะฮะไม่จำกัดวุฒิการศึกษาเงินเดือน
หนึ่งหมื่นครับร้านปานันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
คุณปุณพัฒน์นะครับสิริเรืองเจ้าของร้านปานันจูรี่
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับได้เปิดเผยหลังจาก
โพสต์เฟซบุ๊กนะครับรับสมัครนักด่าตอบโต้ในคอมเมนต์ว่า
รับสมัครจริงไม่ได้สร้างกระแสเพราะตนเนี่ยทำร้านรับซื้อเหรียญ
และของสะสมหายากครับที่ผ่านมามักจะมีคนไม่เชื่อ
หาว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับเลยต้องหาคนมาทำหน้าที่นี้นะฮะ
เพราะว่าหากต้องตอบเองเนี่ยน่าจะเสียสุขภาพจิตนะครับ
โดยเมื่อเดือนธันวาคมที่ปีก่อนนะครับมีอาจารย์ของนักศึกษา
มาฝึกงานกับร้านด้านธุรกิจการตลาดได้แนะนำให้ทำงานวิจัย
ดูสถิติคนที่มาคอมเมนต์ด่าในเพจของตัวเองนะครับ
ทางนักศึกษาเนี่ยได้ลองด่ากลับแบบสุภาพแต่แดกดันในโพสต์นะครับผม
ทำให้ยอดการมองเห็นของเพจเนี่ยเพิ่มขึ้นฮะนะครับ
นั่นคือด่ากลับไปแต่ว่าด่าแบบสุภาพด่าไปด่ามาเอ้า
นะครับผมการมองเห็นเพิ่มขึ้นเพราะคนถูกด่าเนี่ย
ยังมาตอบนักศึกษารายนี้จึงแนะนำให้เปิดรับสมัครนักด่านะครับ
ตนจึงให้ฝ่ายกราฟิกเนี่ยทำภาพเปิดรับสมัคร
ยืนยันว่าเปิดจริงไม่ใช่สร้างกระแสและมีคนสมัครเข้ามาเยอะมาก
เชื่อว่าอาชีพนี้ในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นที่ต้องการของหลายเพจนะครับ
หากทำแล้วดีเนี่ยร้านตนอาจจะรับสมัครเพิ่มเติมนะครับ
ทางด้านนักศึกษาฝึกงานหญิงนะครับที่เป็นนักด่าออนไลน์ของเพจนะครับ
กล่าวว่าตนมาฝึกงานด้านกราฟิกก่อนอาจารย์เนี่ยจะเสนอให้เก็บข้อมูลสถิติของคนที่
มาคอมเมนต์ต่างว่ามีแบบใดบ้างยกตัวอย่างการด่ากลับอย่างสุภาพ
มีผู้มาคอมเมนต์ทำนองว่าร้านไม่รับซื้อจริง แต่พิมพ์แต่เขาพิมพ์ไม่รู้เรื่อง
ตนก็พิมพ์กลับไปว่าพิมพ์มาใหม่นะคะอ่านวนกี่รอบแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
สำหรับนิสัยส่วนตัวแล้วตนไม่ใช่คนปากจัด แต่เป็นการด่ากลับแบบสุภาพหรือว่าต้องคิดกันนิดนึงนะครับ
อย่างเช่นสมมุติว่า เอ๊ะพิมพ์ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ร้านไม่รับซื้อจริงๆ
มินก็พิมพ์กลับไปพิมพ์มาใหม่นะคะอ่านวนกี่รอบแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
ถ้าฟังไปนานก็รู้สึกว่าเออมันเจ็บเหมือนกัน นะครับ อืม
อันนี้คืออาชีพใหม่นะเขาบอกว่าไม่ได้สร้างกระแสแต่ว่ารับนักด่าจริงๆฮะ
ได้คนแล้วนะคะชื่อน้องน้ำขิงอายุ
สิบสอง ปี ใช่ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองงาน สาม เดือน ทดลอง งานก่อนใช่แอบไปถามน้องน้องบอกว่า อ๋อจริงเหรอน้องมิ้น ทดลองงานก่อนสามเดือนว่าด่า เก่งไหม อ๋อแต่ไม่ใช่
ด่าไปกับพิมพ์ด่า พิมพ์ด่าเอานิ่มๆมาเชื่อ
มีเสียงน้องน้ำขิงป่ะ ขอฟังเสียงน้องน้ำขิงหน่อยค่ะ บางทีเขาโวยมาใช่ไหมคะ ถ้าหนูตอบกลับมาดี
ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาก็โมโหไปเอง แต่แต่เราก็ไม่ไม่รู้สึก ว่าขึ้นตาม

ส่วนมากหนูก็จะพิมพ์ดีๆก่อนนะคะแต่ถ้าเขาตอบมาไม่รู้เรื่องก็สวน
ก็สวนนิดนึงค่ะแต่เป็นการสวนที่แบบไม่มีคำหยาบอะค่ะสวนแบบ
ด่าแบบผู้ดี ใช่ใช่ นี่นะฮะด่าแบบสุภาพ
ไอ้เสื้อไอ้กระโปรงไอ้รองเท้า
ด่า ด่าเป็นชุดไง คุณแม่นะ

ถ้าเจอเสียงมดก็จบแล้ว
นะตรงนี้เออนะครับก็เป็นอาชีพแปลกทำไมคุณพูดไม่เพราะเลย

นี่ครับผมมีตาเปล่ามีตาก็ดูก็แหก

แล้วทัวร์ก็ลงแม่ไง ได้อาชีพ

เฮ้ยทำไมข่าวว่าซาร่าจะมีลูกคนที่สาม

คุณบอยคุณบอยนายเอ็นอะก็ถามว่ามีไหม

ช่วงหน้าครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม
และหนังศีรษะไลโอ เอาละนะฮะซาร่าสรุปเอาแบบเร็ว
ตอนนั้นถามว่านางท้องหรือเปล่า
รู้สึกนางจะบอกกับคุณบอยนายเอ็น

ซึ่งคนก็ส่งข้อความบอกว่านางท้องหรือเปล่า
คนไปถามว่าเออซาร่าอัพลูกเนี่ยเออ

ยินดีล่วงหน้านะครับเป็นกำลังใจให้
ซาร่าให้คำตอบว่าไม่ใช่ค่ะ

นางก็บอกฉันแต่งงานเรียบร้อยแล้ว
แต่ล่าสุดวันนี้ข่าวจะออกกันแล้วเนี่ย

คนอ้างว่าเป็นผู้จัดการของพิงกี้
อันนี้อัปเดตล่าสุดอะมด อัปเดตล่าสุด
ปรากฏแอบเบิกเงินค่าตัวไปเกลี้ยงเลย

ที่เคยเป็นเจ้าของวุฒิศักดิ์จำได้ไหมคุณเอกวุฒิศักดิ์อะนั่นแหละ

เป็นเป็นคนจ่ายก็ต้องไปถามว่าเองอันนี้ฉันไม่รู้

กี้เจอเรื่องสุดช้ำหลังจากนักธุรกิจก็คือคุณกร

พี่เอกเขาเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของโรงแรมที่เชียงใหม่
เจ้าของนู้นเจ้าของนี้เยอะแยะไปหมดเลย ครับ

ได้มีคนแอบอ้างตัวเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนางเอก
มาขอรับเงินค่าตัวไปแทน
ตอนที่เธอยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ
โดยระบุว่าตอนน้องติดคุกบอกตามตรงผมสงสาร
เลยช่วยไม่ยกเลิกพรีเซนเตอร์สินค้าผม
แล้วยังจ่ายค่าตัวให้ตามสัญญาตัดออกนิดหน่อย
รู้สึกจะตัดออกไปสักแสนห้าสองแสนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จริงไม่คุ้มเลยแต่ก็นะผู้จัดการน้องมารับเช็คก็จ่ายไป
บอกให้นำเงินไปช่วยน้อง
แต่ปรากฏว่าเพิ่งมารู้จากน้องว่าพิงกี้ไม่เคยได้รับเงินเลย
เงินไม่ถึงน้อง อืมเรียบร้อยผู้จัดการ
โอ้ทำไมเขาก็บอกว่าไม่แต่เขาก็เห็นก็รักกันดีนะมด
รีบมาเคลียร์ประเด็นนะเดี๋ยวผมจะแฉนะครับ
โดยบุคคลนั้นยังอ้างด้วยว่าบริษัทของพิงกี้ถูกปิดตน
จึงต้องใช้เงินสดเนี่ยไปแทน

ไม่งั้นจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวดำเนินคดี
เงินสดด้วยเงินสดด้วย อันนี้คือเรารู้จักกับเขาในแวดวงสังคมคือคุณเอกนกร
ครับ นะฮะวันนี้คุณเอกนกรก็ได้โพสต์ผ่านไอจีเป็นที่เรียบร้อย

หรือว่า หรือว่าเอาไปให้แล้วหรือไม่ได้คุยกันหรือหรือเก็บไว้ให้ก่อนเดี๋ยวรอน้องออกมาค่อยให้ใช่ไหม
ก็ต้องรอ น้องออกมาสองเดือนสามเดือนแล้วเนอะ

ใช่มันก็เก็บเงียบมันก็ไม่ถูกต้องไง

เดี๋ยวเช็คไม่ได้เลยต้องกลับเอาไปขึ้นเช็คก่อน

เออเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่า
อ้างว่าเป็นผู้จัดการของน้องพิงกี้

ตรงตรงถ้าถ้าเกิดคุณอ่า

เพราะว่าเงินไม่ใช่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ

นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับผม
มาถึงเรื่องของน้องเมย่า

สมเป็นว่าที่ลูกเขยแม่ยายา
ถึงกับลั่นเจอฝาแฝดใจเดียวกัน

คู่ของณเดชน์คูกิมิยะแล้วก็น้องยายา

แถมความหวานของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่มีแผ่วครับคุณผู้ชมครับ
จนถูกหลายคนจับตามองว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดี

ตอนนั้นที่เขาดังมาพร้อมๆกันมีเจมส์กับเจมส์ บอยปกรณ์ น้องหมากก็ใกล้แล้วก็ปลายปี ก็เหลือคู่นี้ต่อ แล้วก็ มีคุณบอยปกรณ์อีกหนึ่งคน คุณบอยปกรณ์อยู่ในแก๊งอ่านั่นไง คุณเกรซ อ่า เจมส์จิไงเจมส์จิ เจมมา บอยปกรณ์ คุณเกรซด้วยไหมคุณเกรซด้วยไหม เกรซไม่เปิดหรอกแฟนเฟิร์นอะ
ล่าสุดคุณแม่ของสาวยาย่าได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับหนุ่มณเดชน์กับความแฝด
เสื้อกางเกงยันรองเท้านะครับ

ฝาแฝดใจเดียวกันยันรองเท้า
งานนี้เนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า

ลูกชายแม่ปลา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
น่ารักสมเป็นลูกเขยในอนาคตอีอี
พรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้ไม่เจอสิเสาร์อาทิตย์วันจันทร์วันจันทร์

รบทรงชาตินะฮะฝุ่นระวังเนาะ

สวัสดีค่ะลียามาด้วยลูกลียามาเร็ว

มาเร็ว

เพิ่มเวลา